ทางโรงเรียนได้ขอการสนับสนุนนักเรียนไปแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ระดับโลก
โดยโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ร่วมกับสมาคมครูและนักเรียน
ได้แถลงข่าวขอรับบริจาคสนับสนุนเงิน
เพื่อนำกลุ่มนักเรียนที่เป็นตัวแทนประเทศไทย
เข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับนานาชาติ
ที่เมืองเกาสงประเทศไต้หวันในวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้
โดยต้องใช้เงินในการเดินทางไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท
ตอนนี้มีงบประมาณอยู่เพียงราวหนึ่งแสนกว่าบาท
จึงได้ขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี
ให้ช่วยสนับสนุนการเดินทางไปแข่งขัน
เพื่อให้เด็กนักเรียนมีโอกาสพัฒนาฝีมือ

โดยมีนักเรียนและครูผู้ดูแลเดินทางไปทั้งหมด สิบ คน
จะออกเดินทางในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
และเดินทางกลับประเทศไทยวันที่สี่ธันวาคมนี้